ถ้ายังจำกันได้กับคดีอาจารย์สาวที่เสียชีวิตปริศนาในบ้านพักที่จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้
ใช่ค่ะก็รู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ไม่ใช่ใครอื่นไก่เป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละคุณผู้ชม
สาเหตุคือแค่อยากจะไปหวังชิงทรัพย์อยากจะไปได้ทรัพย์สินของเขา
แต่กลัวว่าเขาจะจำหน้าได้ก็เลยฆ่าซะเลยละกันคุณผู้ชม
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับนางสาวเนติมาพัฒนุนนะคะ
หรือว่าอาจารย์โน้ตอายุสามสิบเก้าปี
ผู้ช่วยคณะบดีโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ราชนครินทร์
เสียชีวิตในห้องน้ำภายในบ้านพักถนนพระยาศรีสุนทร
บลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าตั้งแต่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดตำรวจภูทรฉะเชิงเซาจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
นั่นคือนายสรรสิทธิชัยหรือนายแจ๊คอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เขาหลบหนีไปอยู่หอพักเพื่อนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ตำรวจตามตัวได้เพราะว่าสัญญาณมือถือของอาจารย์โน้ตค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะผู้ต้องหาเนี่ยเอามือถืออาจารย์โน้ตไปขายที่ร้านโทรศัพท์แห่งหนึ่ง
ในราคาสี่พันบาทได้เงินมาตำรวจก็ติดตามจากสัญญาณจากเบาะแสนี้แหละนะคะ
แล้วพอจับกลุ่มได้สอบสวนนายแจ็คสารภาพว่าทำเพราะต้องการทรัพย์สิน
แต่ที่ต้องฆ่าเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าเหยื่อจะจำหน้าได้
อยู่ในบ้านเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันแล้วเคยรับส่งกันด้วย

บอกว่านายแจ๊คเนี่ยเคยอาศัยอยู่บ้านใกล้กับอาจารย์โน้ต
อาชีพของนายแจ๊คเนี่ยนะเคยขับแท็กซี่
แต่ช่วงสี่ห้าเดือนที่ผ่านมาในแจ๊คเลิกรากับแฟนสาว
เพราะมีปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วก็ขายบ้านเพื่อใช้หนี้นี่แหละ
ค่ะ ช่วงที่อาศัยอยู่นี่นะคะ
หมู่บ้านเดียวกันนายแจ๊คเคยขับรถรับส่งอาจารย์โน้ตมาก่อน
ก็เลยรู้ว่าอาจารย์โน้ตอยู่ตามลำพัง
วันก่อเหตุนายแจ๊คบอกกับแฟนว่าต้องการเข้ามาเก็บของที่บ้าน
อ้างกับแฟนว่าลืมของเอาไว้ก็เลยให้แฟนเก่าขับรถมาส่งที่บ้าน
แล้วก็ให้แฟนเก่าเนี่ยกลับไปก่อน จากนั้นคุณผู้ชมคะ ค่ะ
แจ๊คก็ปีนรั้วมาที่บ้านอาจารย์โน้ตเดินลัดเลาะไปข้างบ้านเข้าประตูหลัง
ซึ่งไม่ได้ล็อกเอาไว้ช่วงนั้นนะคะอาจารย์โน้ตอาบน้ำอยู่
เปิดประตูมาเจอพอดีค่ะก็พยายามที่จะหนีขึ้นไปชั้นสองของบ้าน
แจ๊กก็ตามขึ้นไปแล้วก็ต่อยที่ท้องใช้มือปิดปากปิดจมูก
อาจารย์โน้ตสิ้นใจแล้วก็ลากไปที่ห้องน้ำ
เอาผ้าขนหนูปิดร่างเอาไว้ตรวจสอบแล้วไม่ได้มีร่องรอยการข่มขืนนะคะ
แจ๊คก็ขโมยเงินโทรศัพท์พร้อมกับของมีค่าบางส่วนหลบหนีไป
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการวางแผนเอาไว้
ส่วนเพื่อนบ้านระแวกใกล้เคียงเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าในแจ๊คเนี่ยมีอาชีพขับแท็กซี่
เคยบริการรับส่งอาจารย์โน้ตอย่างที่บอกไปนี่แหละ
แล้วหลังนี่นะเขาติดการพนันติดยาเสพติด
เพื่อนบอกเนี่ยมีพฤติการแบบนี้มาโดยตลอด
พอทราบข่าวว่านายแจ๊คเป็นคนฆ่าอาจารย์โน้ต
โอ้โหเพื่อนบ้านหลายคนตกอกตกใจ
เพราะบอกว่ามองจากภายนอกเนี่ยดูไม่เหมือนเลยว่าจะเป็นคนที่ฆ่าใครได้อะค่ะ ค่ะ น่าจะติดการพนัน เพราะว่าเขาเขาน่าจะเล่นการพนันเพราะ
เพราะเห็นมีตอนที่เขาทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนเขาพูดถึงแบบว่าประมาณว่าเขาเอาเงินแบบว่าจะไปลงทุน
แต่ว่าไปเล่นการพนันหมดเลย
แล้วก็หลายรอบมากจนล่าสุดคือเขาก็เลยเลิกกัน
ท่าทางเขาไม่น่าจะเป็นคนที่แบบว่าจะไปแบบฆ่าคนอะ
แล้วก็คนที่โทรมาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าประมาณว่าเขาจะเข้าไปรักทรัพย์
แต่ว่าเหมือนคุณครูเขาช็อก แล้วคน คนชื่อแจ็คก็เลยแบบกลัวแล้วก็เลยหนีไป
แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง เป็นเสียงสัมภาษณ์เพื่อนบ้านนะแต่ว่าหน้าที่เห็นเนี่ยเป็นหน้านักข่าวเรา ไปทำข่าวเรื่องนี้ ส่วนรายละเอียดของคดีเดี๋ยวจะมีการแถลงเช้าวันนี้เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐด้วย ค่ะ ค่ะ